ตกต่อเนื่องเนี่ยแหละค่ะก็ส่งผลไปถึงที่แม่ฮ่องสอนด้วยนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่มีฝนตกลงมาก็ทำให้มีน้ำป่าไหลหลากกระทบต่อรีสอร์ทถึง ยี่สิบ แห่ง
แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดระดับน้ำก็มีรายงานว่าเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
เกิดน้ำป่าไหลหลากที่พักอาศัยแล้วก็รีสอร์ทประมาณ ยี่สิบ แห่งในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน
โดยเฉพาะที่ปายริเวอร์ไซด์ที่ถูกน้ำทะลักเข้าท่วมสูงกว่า สาม เมตร
มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นผู้หญิงสามคนชายสองคนติดอยู่ด้านใน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เรือยาวเข้าช่วยเหลือค่ะ พื้นที่นี้นะคะมีฝนตกหนักมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ทำให้ระดับน้ำจากแม่น้ำลางเอ่อล้น เบื้องต้นไม่มีรายงาน
ผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บ ส่วนทางด้านนายธนกฤษ ฉันทจำรัสศิลป์นายอำเภอปายก็เปิดศูนย์อพยพสองแห่ง คือที่หอประชุมอำเภอปายและองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ฮี
เพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นตอนนี้มีผู้ประสบภัยแจ้งขอความช่วยเหลือประมาณหกสิบคน
พร้อมทั้งจัดชุดเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
เช่นเดียวกับที่อำเภอปางมะผ้าน้ำป่าที่ไหลทะลักเข้าท่วมบริเวณศูนย์วิจัยทดลองข้าวและถนน
ตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดระดับลงค่ะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันออกไปเก็บซากกิ่งไม้และท่อนไม้ที่ยังกีดขวางการสัญจรออกจากถนนค่ะ